ใครจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะคะหรือว่าจะจอดรถที่ไหน
ก็ต้อง ระมัดระวังขโมยด้วยเพราะว่า ขณะนี้ก็มีขโมยระบาดอยู่หลายพื้นที่นะคะอืมครับ
อย่างเช่นที่จังหวัดนครปฐมนะคะตำรวจได้จับขโมยที่ตระเวน
ขโมยรถจักรยานยนต์ได้เกือบร้อยคัน
และจากการสอบประวัติพบว่าคนร้ายนี้ก่อเหตุมาแล้วนับไม่ถ้วนค่ะ
นี่คือนาทีที่คนร้ายเข้าไปขโมยรถของผู้เสียหายนะคะเป็นภาพที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะ
ก่อนที่ตำรวจสพโพแก้วจะตามตัวคนร้ายได้ทราบชื่อก็คือนายชัยวัฒน์รักซื่อหรือแคร์
อยู่บ้านหมู่ห้าตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
โดยชุดสืบสวนได้จับได้ที่ห้องพักไม่มีเลขที่กลางซอยวัดเทียนดัดตำบลอ้อมใหญ่
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนายชัยวัฒน์ให้การรับสารภาพว่า
ได้ลงมือก่อเหตุกับเพื่อนอีกหนึ่งคนค่ะชื่อนายต้นออกตระเวนลักรถจักรยานยนต์
ภายในพื้นที่จังหวัดนครปฐมสมุทรสาครทำมาประมาณเกือบหนึ่งปีแล้ว
ซึ่งเท่าที่จำได้น่าจะขโมยรถจักรยานยนต์ไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คันนะคะ
โดยจะออกไปตระเวนหารถตามห้องพักห้องเช่าซึ่งก็จะใช้เหล็กงัดที่รูกุญแจ
และใช้ไขควงกระแทกทำลายวงจรรถและขับออกไปบางจุดนั้นก็ขโมยไปพร้อมกันสองคัน
และจะก่อเหตุในช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาค่ะ
เพราะช่วงนี้คนกำลังหลับสนิทส่วนรถที่ขโมยไปได้
ก็จะนำไปขายให้กับคนที่มาซื้อต่อในราคาคันละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
เมื่อได้เงินมาแล้วก็จะนำให้กับครอบครัวส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็นำไปเที่ยวร้านอาหาร
หลังการสอบสวนตำรวจได้นำตัวนายชัยวัดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เนื่องจากผู้ต้องหาได้ก่อเหตุขโมยรถในพื้นที่สภ.โพแก้วถึง ยี่สิบสี่ คดี
จะต้องไปชี้จุดถึงยี่สิบสี่สถานที่
และที่หน้าสพโพแก้วก็มีตำรวจจากหลายโรงพัก

โดยมีข้อกล่าวหาทั้งหมดรวม สามสิบเก้า คดี
ส่วนเพื่อนร่วมแก๊งก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ